สมมุตินะตอนนี้เรื่องราวของคุณ กับต้นหอม ต้นหอม
คุณจะจับโป๊ะยังไง ไม่เราไม่พูดอย่างนี้ไม่ได้ คุณมา
รายการโป๊ะแตกของเราไม่มีเอ่ยขนาดนี้ นี่
แต่ละคนไม่เคยถูกฟ้องกันเลย แต่ละคนเป็นคนไม่เคย แต่ละคนไม่เคยอยู่กันเลย
อย่างพิธีกรคนหนึ่งที่ชื่อเป็นผาก

เออ อะไรอย่างนี้ เราจะไม่พูดอะไรที่เสี่ยงต่อ

นักแสดงคนหนึ่ง ชื่อเป็นผักไง ชื่อเป็นผัก พิธีกรอ๋อ นึกว่าชื่อเป็นสัตว์ ชื่อเป็นผัก กับคนหนึ่งที่ชื่อเป็นภาษาฝรั่ง
แต่พูดถึงก็เข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีเขาอาจจะติดคุกได้
และอายุขนาดนี้อยู่ในคุกอาจจะสวดในคุกเลยก็ได้

บางคนบอกว่าเขามีการแสว่ากลับไปกินน้ำพริกถ้วยเดิม
บางคนก็มีกระแสบอกว่าเขาสร้างกระแส
บางคนบอกเขาต้องการโปรโมทผลิตภัณฑ์
อะจากผู้คุณคุณเป็นผู้ที่แบบว่า รู้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวฉันฉันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า

สรุปมันเป็นยังไง นี่ตกลงเขาจับโป๊พิธีก

ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะบอก
แล้วก็วิเคราะห์กันได้อย่างเช่นอย่างนี้
อยู่มาเนี่ยนะสองคนก็ทำเรื่องทำราวขึ้นมาว่า
จากรักกันแทบเป็นแทบตายเนี่ยก็จะมาเลิกลากันซะ
แบบว่าทันทีทันควันเพียงแค่ข้ามคืน

เราก็สงสัยว่าอะไรกันเพียงแค่ข้ามคืนแค่นี้จะมาเลิกลากัน
ผลปรากฏว่าก็ไปสอบหาเรื่องราวต่างนานา
สุดท้าย อีนางผู้หญิงไปซุกใครเอาไว้ไม่รู้คนนอกวงการ จับโป๊ะได้

นี่สุกี้นี่หรือเปล่า เฮ้ย อีบ้า เธอบ้าหรือเปล่า พจน์อานนท์เธออย่าชั่วได้ไหม นี่สุกี้นี่ไหม อีบ้า ที่เวลาเธอหิวดาราตัวเองแล้วร้อง อันนี้แปลว่าหน้านี้ร้ายกว่าหน้าเมื่อกี้ใช่